เอาล่ะในช่วงแรกแบบนี้นะครับเดี๋ยวจะพาไปหาอะไรทานกันหน่อยกับขนมโตเกียว
โตเกียวนี่ใครก็ชอบนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมได้ชอบทานไส้ครีมเป็นอย่างมาก
แต่ว่าขนมโตเกียวที่จะพาไปทานเนี่ยไส้ครีมมันธรรมดาไปโลกไม่จำ
ไปเจอกับไส้ผัดกะเพราหน่อยไหมมีไข่ดาวให้ด้วย
เนี่ยที่เนี่ยเขาบอกว่าเผ็ดเผ็ด

ที่ภาคใต้ครับพาลงไปเลยนะครับที่สุราชธานีครับ
ไปเจอกับเจ้าของร้านคนนี้คุณคณิตาบุญแมน

ใบกะเพราก็มีไข่เยี่ยวม้าก็มี
แล้วก็เป็นกะเพราไก่ด้วยครับที่ใส่ลงไป

เป็นขนมโตเกียวที่เป็นรูปลักษณ์ของร้านนี้

นี่แหละครับแต่ละอย่างสีสัน

แล้วก็เขาบอกว่ารสชาติเนี่ยสุดยอดถึงความอร่อย
ลูกค้าติดอกติดใจไปทานกันที่นี่เยอะมาก

ความหอมความหวานของแป้งเนี่ยนะ
มันเข้ากันดีมากกับความเผ็ดร้อนของผัดกะเพรา
คือพอมาลงตัวกันนี่แบบกินแล้วอเด็ดอร่อยเข้าที่เข้าทาง
ใช่แล้วนี่ที่สำคัญใส่เนื่องไปด้วยไข่เยี่ยวม้า

คุณคณิตถา

คุณพ่อคุณแม่ของตนขายขนมโตเกียวมานานกว่า ยี่สิบเอ็ด ปี
ตนเองก็ประยุกต์เนี่ยแหละครับนำไส้กะเพราไก่สับแล้วก็ไข่ดาวเนี่ยมาใส่ลงไปด้วย
ส่วนไข่ดาวไม่ใช่ไข่ไก่นะ

ถูกต้องครับไม่ใหญ่ไม่โตจนเกินไป
แล้วก็ใครที่ชอบทานอะไรแบบเผ็ดแต่อยากทานแบบแปลกให้เป็นขนมโตเกียวแบบนี้

แป้งของเธอนั้นนี่มีสีสันแบบนี้ด้วย
โหสีชมพูสดใส
คือมันเป็นกลิ่นสีของธรรมชาติ

แล้วก็ถ้ามีสีดำที่เห็นไปเมื่อสักครู่ก่อนหน้านี้เนี่ย
น่าจะเป็นชาโค ใช่เพื่อ สุขภาพเป็นถ่าน นี่ไง

เลือกได้หมดนะครับจะเอาแบบไหน
แล้วนอกเหนือจากผัดกระเพราแล้วที่เป็นไส้ของไส้โตเกียวเนี่ยนะ

มีกุ้งกระเทียมใส่สเต็กหมูก็มี
โอ้โหได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ
สำหรับราคาขายนะเริ่มต้นเพียงชิ้นละห้าบาทถูก
ส่วนไส้กระเพราไก่ไข่ดาวหรือว่าไข่เยี่ยวม้า
เพียงชิ้นละสิบบาทเท่านั้นเอง

ถูกไปกันใหญ่เลยทีเดียว สิบ บาทก็อร่อยได้
อร่อยหัวเราะแก๊กกันเลยทีเดียวนะครับ

ใครที่อยากไปทานนะครับอยู่ที่จังหวัดสุราธานีครับ
อยู่บริเวณถนนราชอุทิศซอยออมสินนะครับ
ตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ร้านนี้เขาขายตั้งแต่บ่ายสองจนถึงสี่ทุ่ม

ขายช่วงระยะเวลานานเหมือนกันนะคะ ใครอยากจะกินเป็นของหวานกินเป็นมื้อหลัก ใช่ครับ
เอาจัดไปเลยตามสะดวกแล้วสังเกตคุณชนะ
ปกติแป้งโตเกียวจะเห็นมันบาง
แต่นี่มันจะมีความนุ่มฟูของขนมปังอยู่
เออกินแล้วน่าจะแบบอิ่มเต็มแน่นเหมือนกันนะ
ก็โอ้โหถ้ากินไม่ พอก็ซัดไปสัก สามสี่ ชิ้นรับรองแน่นแน่ แน่น พุงเลย เออ อันนั้น
จุกเลยเพราะว่าเขาให้เครื่องเยอะจริงแป้งเขาก็ดูแบบอุ้ยแน่นเลยเหมือนกันนะ